ข่าวนี้ก็ต้องบอกว่าทำเอาสาวก้อยอรัชพรลมออกหูเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าเขาก็เลี้ยงหมาอยู่ดีนะคะอย่างที่ทราบ
คุณก้อยนิกกี้เนี่ยเขาเลี้ยงหมาด้วยกัน เขารักมากน้องไนล่า
ใช่นะคะถึงแม้ว่าจะแบบเลิกกันไปแล้วแต่ก็ยังช่วยกันเลี้ยงอยู่นะคะ
แต่ปรากฏว่ามีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าที่ก้อยเนี่ยยังเลี้ยงหมาไว้อยู่
น้องหมาไว้อยู่เนี่ย เอาไว้กักความสัมพันธ์ เพราะว่า โอ้
เป็นข้อต่อรองให้นิกกี้เนี่ยมาดูน้องหมา แล้วนิกกี้ก็เลยไม่สามารถ move
ไปมีคนใหม่ได้ค่ะงานนี้นอกจากสาวก้อยเองจะเดือดแล้วนะคะ
พอนิกกี้รู้ข่าวก็วอนชาวเน็ตค่ะเอาจริงอย่าเข้าไปด่าก้อยเรื่องนี้เลย
เพราะว่าเป็นตัวผมเองนี่แหละค่ะเป็นตัวนิกกี้เองที่ขอเอาน้องหมาแบ่งขอเขา
ขอเลี้ยงนะคะอาทิตย์ละ สามสี่ วันค่ะ เอาจริงๆสองคนนี้เขารักน้องหมามาก
เขารักเหมือนเป็นลูก แล้วทีนี้เราจะแบ่งน้องหมากันยังไงเอาไปทิ้งเหรอหรือยังไงเป็นลูกเขาก็บอกว่าเป็นลูก
เขาเลี้ยงของเขามา ใช่นะคะส่วนสารภาพตอนนี้นะคะ
กี้ยืนยันว่ายังโสดค่ะกับก้อยก็คือฟิลเหมือนเป็นเพื่อนกันไปแล้วค่ะ
ถามถ่ายกันธรรมดา ไม่มี จ้าจ๋า เหมือนสมัยที่เป็น แฟนกันแล้วด้วย อะไปฟังเสียงนิกกี้พูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ เวลาคนป่วย พูดได้ว่าเจ็บ ว่าป่วยตรงไหน
เรื่องน้องหมาไม่ต้องโยงนะครับผมคุยกับน้องก้อยเองครับว่าสลับกันเลี้ยงครับอาทิตย์หนึ่งสามวันกับสี่วันครับ
ก็ยังรอก้อยเหมือนเดิมอะค่ะ เป็นเพื่อนกันแล้วพี่ ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนครับพี่คุยกันเหมือนเดิมเลยคุยเฉพาะเรื่องน้องหมา
มีอีกหนึ่งเรื่องค่ะคือนิกกี้เนี่ยเขาโพสต์ข้อความแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าเบื่อพวกที่มีแฟนแล้วไม่เปิดตัวแต่ยังไปจีบคนอื่นอีกอะเออ
ก็นั่นน่ะสิคุณผู้ชมเราก็ตกอกตกใจนะคะ พอลงเสร็จปุ๊บนะคะนิกกี้ก็ลบปั๊บแต่คนก็แคปไว้ได้ ก็เลยไปถามนิกกี้ว่าเอาตกลงนี่พูดถึงใคร หลายคนโยงไปถึงเกรทวรินทร์นุ่น โอ้หรือ เปล่า นะคะอะไปฟังนิกกี้หน่อยค่ะจ้ะ โอ้โห โยง ไกลจัง
ไม่พี่อันนั้นเรื่องเพื่อน ไม่เกี่ยวกับคนในวงการครับเพื่อนเล่าให้ฟังเฉยๆพี่แล้วก็โพสต์ไปแล้วก็พอผ่านไปตั้งห้าสิบวิแล้วคิดได้ว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่า ลบแต่ว่าเขาแคปไปพอดีไง ใช่พี่แค่เดือดแทนเพื่อนเฉยๆครับ
ค่ะ สรุปก็เป็นเพื่อนนอกวงการนะคะ ไม่เกี่ยวกับดาราในวงการใดๆ อย่าไปตามล่าแม่มดเลย เคลียร์ ไปแล้วลบ ไปแล้วนะจ๊ะ อืมเออนะ คะ อืม ใช่ค่ะ